ช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณเจ็ดโมงค่ะ
เกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดนครนายกนะคะ

แล้วรถตกลงไปในคลองล้อชี้ฟ้าเลยนะ

แล้วรถกระบะสองพ่อลูกที่เขามากับภรรยาเขาด้วย
เห็นเหตุการณ์ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยค่ะ
ลงไปช่วยแล้วก็พยายามที่จะจับจับสัญญาณชีพจร
เฮ้ยมันยังมันชีพจรยังเต้นอยู่
ก็เลยไปตามชาวบ้านมาช่วยกันปั๊มหัวใจแบบนี้ค่ะ

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่ไปประสบเหตุเนี่ยก็ชื่อว่านายประณีตอารีราชอายุห้าสิบแปดปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดระยองนะคะ
นี่คือวินาทีที่ชาวบ้านแล้วก็สองพ่อลูก
ขับรถกระบะตามมาไปช่วยกันนะคะ
พลเมืองดีมีทั้งหมดสามคน
ประกอบด้วยนายภัยบูลหวังและอายุ สี่สิบเก้า ปี

แล้วก็ลูกชายนี่คือนายชารีฟหวังและอายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปภรรยานะคะ
นางปิยรัตน์หวังและค่ะ
คือเราไปสอบถามทั้งสามคนนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเราเป็นทำเป็นภาพกราฟิก
ราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ
ว่าเขาช่วยเหลือแบบไหนอย่างไรนะคะ
ช่วยที่สุดแล้วก็สามารถช่วยชีวิตได้สำเร็จ

พอดีขับรถตามเขามาแล้วเขาก็แซงแซงขึ้นมาแซงขึ้นมาแล้วก็เหมือนก็เขาจะเกยเกาะกลางแล้วก็หักหลบหักหลบแล้วก็ลงไปเลย ครับ อืม ครับตอนนั้นเรา รู้ไหมว่าเขาลงน้ำไปแล้ว ยังไม่รู้อะพอดีก็เห็นว่ามันมันเขามาแรงคิดว่าถ้าเขาจอดข้างทางคงเป็นไปไม่ได้ก็เลย จอดรถดูดีกว่าเพราะไม่แน่ใจคิด ว่าน่าครับ
ตลบเลยอะ ครับ แล้วก็เลยมาจอดรถดูแล้วก็ลงไปดูเห็นรถนอนหงายท้องอยู่ในน้ำก็

ไม่ต้องบอก กินน้ำไม่ค่อยดีแล้วน้ำจะออกเน่าๆหน่อยอะ
มันไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกยังไงเอาคนไว้ก่อน เพราะผมตั้งใจช่วยแล้ว ครับ ครับ
ครับ ที่เขาที่เราอะนะเผื่อเราไป
ก็ต้องชื่นชมทั้งสองท่านนะคะที่ไม่นิ่งดูดายนะคะ

ยังมีพลเมืองดีที่ตามมาสมทบอีกคนหนึ่ง
คือคุณพลวัฒน์หานวุฒิค่ะ
ส่วนเรื่องของสาเหตุนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า
คนขับรถ ฟอร์จูเนอร์เนี่ยน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว
แล้วหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น

ก็ต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือจุดสำคัญก็คือตอนที่ลงไปช่วยเนี่ย
ลูกชายเขาได้ถอดพนักพิงหัวเบาะรถที่มันมีเหล็ก
รถกระบะเนี่ยเอาไปทุบกระจก
จนสามารถช่วยคนขับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ออกมาได้
นะครับก็ถือว่าสติดีนะครับก็เลยช่วยกันได้นะครับ